เป็นข่าวสดใสสดใสของคนวงการสื่อนี่แหละนะคะ
สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยค่ะ
มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ซึ่งภายในงานก็มีการมอบโลประกาศเกียรติคุณ
ให้กับข้าราชการดีเด่นและผู้สื่อข่าวน้ำดีค่ะ
สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย
จัดการประชุมสามัญประจำปีขึ้นนะคะ
ซึ่งเป็นวันครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีด้วยของสมาคมค่ะ
จัด สอง วัน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที่จังหวัดระยองนะคะ
ในงานก็จะมีการมอบโลกประกาศเกียรติคุณ
กลุ่มข้าราชการดีเด่น เก้า คน
และนักข่าวน้ำดี สิบสอง คนด้วยกันค่ะ
ในจำนวนนี้มีผู้สื่อข่าวไทยรัฐด้วยนะสองคน
ก็คือนายสุรัตน์ชัยกุลเทวินทร
เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และนายนพดลแสงวิลัยผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดระยองค่ะ
นอกจากนี้ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรของสมาชิก
ซึ่งแต่ละปีทางสมาคมจะหมุนเวียนการจัดประชุมไปในแต่ละจังหวัด
เพื่อที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารในแต่ละพื้นที่
รวมทั้งช่วยเหลือสมาชิกหรือว่าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
กับสมาชิกของสมาคมด้วยค่ะ